พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกค่ะ
อุบัติเหตุจากการทำงานของช่างตกแต่งต่อเติมบ้าน

คือช่างรับเหมาไปใช้หินเจียตัดเหล็ก
แล้วพลาดค่ะคือมีดเนี่ยมันกระเด็นมาปักอก
ด้วยความตกใจมีดกระเด็นมาก็ดึงออกเลย

ตรงนี้ค่ะคือทำให้เลือดไหลไม่หยุดค่ะ
กู้ภัยมาช่วยก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่ตำรวจสพนขาม
รับแจ้งว่าช่างรับเหมาต่อเติมบ้านถูกใบตัดของหินเจีย

เป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวกำลังต่อเติมนะคะ
พบศพของนายปรีชาโพทอง
เป็นชาวนครสวรรค์ช่างรับเหมาต่อเติมบ้าน
เสียชีวิตจมกองเลือดค่ะตรงหน้าอกของเขาเนี่ยมีบาดแผลนะคะ
คมของใบหินเจียภรรยาอยู่ตรงนั้นก็ร้องไห้เสียใจค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คือนางวาสนาค่ะเล่าบอกว่าเขาขายของอยู่ฝั่งตรงข้าม
กับบ้านที่กำลังต่อเติมนี่แหละแล้วอยู่อยู่เสียงดังมากเลยเขาได้ยิน
เขาก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นนายปรีชาเนี่ยตกลงมาจากบันไดที่ปีนขึ้นไปต่อเติม
ปีนไปตัดเหล็กแล้วช่างคนนี้ก็กำลังดึงใบหินเจียออกจากหน้าอก
เลือดออกเยอะมากในตอนนั้นนะคะเขาก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วย
อาสากู้ภัยจุดหนองปลือค่ะบอกว่าพอได้รับแจ้งก็รีบมาช่วยเลย
พอมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าเขาพบว่าไม่ได้เกิดจากใบมีดนะคะ
แต่ว่าเกิดจากการใช้อุปกรณ์ผิดประเภทซึ่งผู้เสียชีวิตใช้หินเจียผิดประเภท
เอาใบหินเจียขนาดสิบสองนิ้วไปตัดเหล็ก พอมาตรวจดูที่ร่างก็พบแผลขนาดใหญ่ที่หน้าอก
เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
คือว่าโดนมีดแต่ผมมาพอพลิกดูมันไม่มีใบมีด
แต่มันเป็น ใบหินเจียใบใหญ่ประมาณสิบสองนิ้ว

มันน่าจะมีการสะบัดของหินเจีย
แล้วก็ทำให้ผู้ตายที่ยืนอยู่บนร้านเสียหลัก

และถูกใบหินเจียที่กำลังทำงานอยู่กระเด็นใส่กลางหน้าอก
ก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการเชิญภรรยา

ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ